วันนี้จะไปติดตามเรื่องความเคลื่อนไหวของการแข่งขันฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบหก ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพวันนี้เปิดฉากการแข่งขันอย่างเป็นทางการนะครับ

ภาพ ซึ่งความพร้อมของการจัดการแข่งขันถือว่าดีเยี่ยมครับ
ที่มี สิบสอง ทีมสุดยอดของเอเชียลงชิงชัย ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
วันนี้เป็นวันแรกที่สนามบางกอกอารีน่าหนองจอก
โดยบรรยากาศก่อนเกมการแข่งขันเจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมความพร้อมทั้งภายในและนอกสนามไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ
ทั้งในส่วนของสนามแข่งขันที่ได้มาตรฐานรวมถึงระบบรักษาความปลอดภัยทั้งในและนอกสนามที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์พร้อม
ทั้งนี้สำหรับแฟนฟุตซอลที่ต้องการชมเกมที่สนามสามารถติดต่อขอรับบัตรเข้าชมได้ฟรีที่ด้านหน้าสนามตลอดทั้งวันครับ
ส่วนโปรแกรมการแข่งขันในวันนี้ทั้งหมด สี่ คู่

คู่ที่สองเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
ทาซิซัตดายาอีแชมป์เก่าจากอิหร่าน
พบอัลมาริกสโมสรจากอุสเบกิสถาน

ซึ่งจะถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

คุณผู้ชมทางบ้านสามารถติดตามรับชมกันได้ครับ
ทั้งหมดนี้คือบรรยากาศจากสนามแข่งขัน

ซึ่งจะรายงานความคืบหน้าตลอดทั้งวันครับ
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสนามบางกอกอารีนา